ใจคอไม่ดี ยังอยู่ในควันหลงว่าลอยกระทงเหมือนกันคุณชนะค่ะ
เพราะว่ามีเรื่องหลอนในคืนวันลอยกระทงเกิดขึ้น
มีคนถ่ายภาพติดเงาดำปริศนาแบบนี้ค่ะ
คือเขาถ้าโฟกัสก็เห็นแค่สองคนที่อยู่ข้างหน้านี้ใช่ไหม

ซูมได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ผีอะไรอะมีมีสองขา สองแขน ไม่มีหัว

ภาพที่เห็นน่ากลัวนะบางคนบอกว่าเห็นมีแต่ขาไง

แต่บางคนบอกว่าเห็นไอ้ตาขาวของมันมองมาทางกล้องด้วย

ไม่รู้ว่ารูปนี้เขาบอกถ่ายต่อกันแบบวิต่อวินะ
ก็คือเหมือนกดชัตเตอร์แบบแชะแชะแชะอย่างนี้ติดกันคุณนึกออกไหม
ไม่ได้แบบขยับโทรศัพท์หรืออะไรเลย
เจ้าของภาพคือคุณพลอยเนี่ยนะคะ
เขาไปลอยกระทงกันที่ปากน้ำประแสจังหวัดระยอง
แล้วคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมาเขาก็จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกใช่ไหม

เหมือนคุณชนะอย่างนี้เวลาลอยเสร็จก็จะถ่ายรูปเก็บไว้ใช่ไหม

เออนั่นแหละเขากลับมาคุณเคยกลับมาดูภาพตัวเองไหม
ว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้หรือเปล่า
เพราะว่าระหว่างที่เขากลับมานั่งดูภาพเนี่ย
เขาเจอกับเงาดำปริศนาติดอยู่ในภาพถ่ายของเขามาด้วยอะ
คือเจ้าของคลิปเนี่ยเจ้าของภาพเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณไหมอะ
เป็นวิญญาณของคนตายมาปรากฏกายให้เห็นในคืนวันเพ็ญไหม
หรือจะเป็นมาขอส่วนบุญไหมเป็นผีไหมไม่รู้เหมือนกัน
ขณะที่ชาวเน็ตที่เห็นเนี่ยนะคะก็เสียงแตกนะคอมเมนต์แตกต่างกันออกไป
บางคนก็ว่าอาจจะเป็นแค่คนมาเดินก้มเก็บเหรียญไงเดินอยู่บนชายหาด
มันก็ก้มเงยแล้วจังหวะที่มันเป็นเงาสะท้อน
นึกออกไหมภาพมันอาจจะแบบคนเคลื่อนไหวไงข้างหลังอะ ใช่ไหม

บางคนก็บอกว่าคุณดูดี คนที่ไหนแล้ว ไม่มีหัว ไม่น่าจะเป็นคน

กอลัมป์มาในวันลอยกระทงต้องพูดยังไง

ใช่หรือเปล่ากอลัมพูดอย่างนี้หรือเปล่า
กระทงรักของข้า
คือบางคนเขาก็เสียงแต่งจริงแต่ดูแล้วเอาไม่รู้นะว่ามันคืออะไรกันแน่
เพราะว่าเราก็พิสูจน์ไม่ได้ภาพมันผ่านไปแล้วคุณผู้ชม
แต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกัน
ไม่แน่ใจว่าภาพที่เห็นมันอาจจะเป็นมุมเป็นจังหวะ
การซ้อนภาพหรืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้
หรือคนไม่รู้รู้แต่ว่ามันผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้วผ่านไปอย่าไปใส่ใจมันเยอะ